สุขภาพร่างกายของน้องอันเป็นไงคะ?
เป็นคนสุขภาพโดยองค์รวมพื้นเดิมรากเดิมเนี่ยดีมากนะ

ราชาโชคแปลว่าถ้าป่วยก็เจอหมอดี

บังเอิญในการที่จะป่วยแบบนี้
บังเอิญมีเหตุมีปัจจัยในกิจกรรมหรืออาหาร
เข้าไปทดแทนฉับพลันในการเวลา

ไม่มีดวงที่อุบัติเหตุเวอะวะ
ขาขาดแขนขาดโดนระเบิด

คือดวงอันในพื้นชะตาไม่มีอย่างแบบนี้เลยนะ

ครับ ก็จะมีคนถามว่าพี่

แต่คือคือเขาถามเขาถามแบบถามเล่นๆมากกว่าคือแบบ
นี่ทำไมคนพูดเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย

ก็ไม่รู้จะตอบว่าไงอะ เก้าปียังไม่

พี่อ่านว่าคนที่คนที่เชื่ออะไรเขาก็เชื่ออย่างเดิม มัน อืม

เพราะว่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็นข่าวใหม่

เราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะลุกขึ้นมาพูดอะไร

สำหรับอันเองมันไม่มีผลต่อ

คือเรามีใจที่มั่นคงมากเลย

ท่ามกลางสปอตไลท์

เราก็ว่ามันอะไรกันวะ
อันน่ะเป็นห่วงเขาว่าเขา

เพราะจ๋าไม่เคยแบบ ทำให้เรารู้ว่าเขามีแฟน

พักหนึ่งแล้วนะ พอมันเริ่มแบบเริ่มเริ่มนิ่งๆใน

เธอโอเคหรือเปล่าอะ อ่านรู้
ว่าคำถามนี้ดีมากเลยสำหรับเรา
มันเป็นการบอกให้รู้ว่าเขาโอเคด้วย

หัวเราะอย่าเลยบอกว่า ตลกเนอะ

วางแผนชีวิตคู่ของตัวเองจากนี้ไปยังไง อืม
จริงๆไม่ได้วางอะไรเป็นเป็นอะไรมากมายนะฮะ

มันก็พร้อมแล้วเรารู้สึกว่าเราพร้อมกันทั้งคู่อะ
แล้วอันรู้สึกว่าอันก็เคยบอกเขาแล้วเขาก็เคยบอกอันเหมือนกัน
ถ้าสมมติว่าอันล้มอันรู้ว่าเขาเอาอันอยู่
ถ้าเขาล้มเขาก็รู้ว่าอันเอาเขาอยู่
แค่คนใดคนหนึ่งเราก็รอด
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าถ้าเราจะมีลูกเราโอเคอะ
ในแง่ของความพร้อมนะแต่ว่าเด็กจะขึ้นมาอะไรตามมีตามกรรม
นั้นก็แล้วแต่บุญกรรมแต่ว่าถ้าพร้อมพร้อมไหมพร้อม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ต้องวางแผนอะไร
รีบมีลูกกันละกันสุดท้ายน้องอันฝากข้อคิดครับผม
ว่าการเป็นอันมาจนถึงบัดนี้ผ่านอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะ
ลองเป็นข้อคิดให้คุณผู้ชมดิได้แรงบันดาลใจจากอั๋นซะหน่อย
โดยส่วนตัวนะครับอันคิดว่าอันก็เป็นคนทำงานหนัก
เป็นคนใช้โอกาสในชีวิตคุ้มมากในทุกๆด้านที่ที่มี
แล้วก็พัฒนาตัวเองมากแต่ในที่สุดแล้วทุกอย่างมันก็
ผลิดอกออกผลตามวันและเวลาของมันนะครับ
เรารู้สึกว่าณวันนี้เรามีความสุขกายสบายใจอย่างที่สุดเลย
แล้วมองย้อนกลับไปเราก็รู้สึกเรามีบางช่วงที่เรียนปริญญาเอกไปทำไม
ทำงานหนักไปทำไม เรามีมันจะมีนะฮะเหนื่อยขนาดนี้ทำไม
แต่ถึงจุดจุดหนึ่งมันตอบคำถามได้หมดเลยว่า อ๋อนี่ไงเรียน
เมื่อโอกาสมาถึง มัน เราทำอะไรก็ได้หมดเลย
เพราะเราเราฝึกวิทยายุทธ์ไว้รอบตัวเลย

เราพยายามไว้ก่อนทำงานให้หนักไว้ก่อน
มีมีจะว่าบ่อยในชีวิตก็มีบ่อยได้

นานมาทีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสนั้นเนี่ย
มาถึงหน้าบ้านเราแล้วเนี่ย แล้วเราไม่หยิบไม่คว้าไว้เนี่ย
โอกาสนั้นมันก็จะไม่กลับมาง่ายๆอีกนะแต่เมื่อไหร่ที่เราเตรียมให้พร้อม
แต่กว่าจะพร้อมเนี่ยมันก็ต้องผ่านการคิดผ่านประสบการณ์
ตกผลึกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่พร้อม
โอกาสก็จะเป็นของเราเหมือนที่อันบอกเมื่อกี้ค่ะ
ที่จริงแขกรับเชิญของเราในคืนนี้อาจจะเห็นว่าเอ้ยเขามีความพร้อม
ตั้งแต่เกิดแล้วล่ะมั้งน่าจะครบหมดแล้ว
แต่จริงแล้วทุกวันนี้เวลาคนเริ่ม เราจะเริ่มถึงคำว่าสำเร็จ
มากกว่าตอนเริ่มต้นซะอีกเรา เริ่มต้นมาทุกวันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลย อืม
ทุกคนจะคิดถึงว่าสำเร็จสำเร็จแต่เราไม่รู้เลยว่าระหว่างทางเป็นยังไง
ขอใช้คำพูดของเขากลับมาย้อนอีกสักนิดนึงว่า เรารู้จักตัวเองพอแล้วเหรอ
ที่เราจะไปสำเร็จลองถามตัวคุณเองสิฮะว่าคุณรู้จักตัวคุณเองพอหรือยัง
เราคิดแต่ว่าเฮ้ยมันจะต้องสำเร็จ แล้วมันจะสำเร็จอย่างที่เราคิดจริงๆเหรอ

ก่อนทิ้งท้ายเนี่ยเรายังไม่ได้ทายดวงกันในอนาคต
ก่อนทายดวงในอนาคตเนี่ยก็ดูดวงแล้วว่าจากนี้ไป ก็จะรวย
ก็ให้หนังสือสมบัติพญานาคาราช เขียนเองนะอัน

สุดท้าย ในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ
เรามีเราเรียก ผู้เป็นโหรศาสตร์ว่าอาจารย์
เพราะว่าบรมครูในทางวรศาสตร์คือท่านอัญญาโกณธัญญะ
ได้เคยทายพุทธองค์ตั้งแต่แรกประสูติ
เพียงท่านเดียวและทายข้อเดียวว่าจะเป็นพุทธองค์
ส่วนพรามอื่นจะทายว่าเป็นมหาจักรพรรดิ
แต่ท่านอัญญากณฑัญญะเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่

แล้วการสืบมาก็เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าพุทธองค์
การเราเลยเรียกว่าโหนว่าเป็นอาจารย์
แต่ผู้ที่ดูนั้นก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ดุดพุทธเจ้า
เพราะพระองค์คือตัวแบบหรือต้นแบบในเรื่องของศรัทธา
ดวงชะตาของอันก็เป็นครูรุให้กับผู้ศึกษาโหราศาสตร์
เป็นคนมีสติมากและเป็นคนที่มีเหตุและผล
อย่างเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้นเองเนี่ยท่านทั้งหลายที่ได้ชมรายการ
รวมทั้งท่านที่ได้ศึกษาโหรศาสตร์จงจดจำเอาไว้
ดวงนี้คือดวงครูรุให้เป็นตัวอย่างเราว่า
ดวงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องความรัก
แต่ด้วยรักเหนือรักไม่ใช่รักด้วยอารมณ์
มันจะพาให้ผ่านพ้นโพยภัย
กุศลกรรมด้วยการวางแผนด้วยการไม่ประมาท

แต่วางแผนไว้อย่างเป็นระบบทุกอย่างจะผ่านไปได้
ก็ขอให้เรื่องของ คุณอันภูวนาถจงเป็นแนวทางของทุกคน
ให้เป็นกำลังนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จในปีสองพันหกสิบนี้ครับ
ขอบคุณดาวของเราค่ะ น้องอั๋นภูวนาถคุณผลินค่ะ
ขอบคุณ ครับขอบคุณค รับ ขอบคุณค่ะ

วันพฤหัสบดีหน้าเจอกับรายการทอล์กทะลุดาวค่ะ
เวลาสี่ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้สวัสดีค่ะ
มีคนจ้างนางลำไปลำหน้าบ้าน
คือขับรถออกมาจากบ้านปุ๊บมีพวงมาลัยมาห้อยเต็มกำแพงเลย
ว่าบ้านเขาไม่เรียกบ้านฮะ เทวาลัย เขาเรียกว่า
จะไปไหนเนี่ยถ้าจะไปดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีลางบอกเหตุ
บอกไงถ้าเกิดจะก้าวเท้าไหนให้ลองเอานิ้วเนี่ยปิดจมูกข้าง
ถ้ารูไหนโล่งกันก็ให้ก้าวเท้านั้นออกไป
แล้วถ้าลงทั้งคู่ฮะ ก็เดี๋ยวก็คง กระโดด

กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลือดตกยางออกซวยซับซวยซ้อน
ถ้าตราบใดยังพูดได้ ยังมีเสียงออกจากปากไม่จะเป็นคนใบ้
จะนำพามาซึ่งทรัพย์เนี่ยปากหาทรัพย์เป็นคนปากหาทรัพย์

ในปีที่ชาวเกิดคือปีสองร้อยสิบแปด ราหูเป็นมหาอุด
เพราะราหูจรเป็นมหาอุดทัพราหูเดิมแปลว่าวงการบันเทิงเปิดให้กับตัวของชาว
แจ้งเกิดเลย ทำไมทำไม ขนลุกอะ